ส่วนเรื่องของการลงหน้าหน้าทองเนี่ยเป็นเรื่องของความเชื่อเขาบอกว่าทำแล้วจะทำให้ชีวิตรุ่งเรืองมีโชคมีลาภ
และอย่างหมอไทยนะเก่ง แล้วก็คนจีนหรือคนต่างประเทศเนี่ย ใช่
ถ้าช่วงที่โควิดไม่ระบาดนะเขาจะบินมาเลยบินมาให้หมอไทยทำหน้าทองให้
และลักษณะคือต้องทำแบบเจอกันตัวต่อตัวแต่ทีนี้โควิดเล่นงานเรา
มาไม่ได้สิคะเจ้าของสำนักก็เลยบอกว่างั้นต้องปรับเปลี่ยน
ต้องอยู่ให้ทันยุคโควิดสิบเก้าด้วยการลงหน้าทองออนไลน์
พาคุณผู้ชมไปดูวิธีเป็นคลิปกันก่อนค่ะ

ที่นี่อุปสัมปะอุลุลุมติ โมนาสังโมนาสังสุนาสังสุ
นี่แหละฮะคือพิธี พิธีลงณหน้าทองแต่เป็นการทำ
ออนไลน์นะคะโดยจะมีคนถ่ายบันทึกคลิปช่วงที่ทำพิธีไว้เนี่ยทั้งหมด
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สำนักยันต์นะคะสำนักศักยันต์ตะบนหนองไก่
อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองเป็นสำนักของอาจารย์สังคงเวศหรืออาจารย์บอยนั่นเองนะคะ
ส่วนวิธีการก็คือคนที่อยากลงหน้าทองและอยู่ต่างประเทศ
ไม่ว่าจะเป็นก่อนนี้มาได้นะสิงคโปร์มาเลเซียไต้หวันจีนฮ่องกงอเมริกาออสเตรเลีย
แต่ทีนี้มาไม่ได้ค่ะวิธีการก็คือส่งรูปมา ผ่านแอปพลิเคชันไลน์
แล้วทางสำนักก็จะปริ้นรูปออกมาแล้วอาจารย์ก็จะทำพิธีลงนะหน้าทองผ่านรูปที่ปริ้นออกมานี่แหละ
ที่มาที่ไปของเรื่องนี้อาจารย์บอกว่าก็สมัยโบราณอะ
เขายังเขียนชื่อแล้วก็เขียนวันเดือนปีเกิดถวายพระสอดไว้ใต้ฐานพระแล้วก็กำหนดจิตให้บริสุทธิ์
ก็ยังทำได้เลยและทำไมจนตอนนี้จะทำไม่ได้
เพราะเราก็มีแอปพลิเคชันต่างให้สื่อสารกันได้ก็ส่งรูปมาสิ
ลูกศิษย์ของสำนักจะได้ปริ้นรูปออกมาแล้วอาจารย์ก็จะลงหน้าทองให้นั่นเองนะคะ
ก็มีการถ่ายคลิปขั้นตอนแล้วก็ส่งกลับไปให้ลูกศิษย์ที่ต่างประเทศได้เห็นกันด้วยว่า
ทำพิธีจริงแล้วเขามีกันส่งรูปแบบนี้ให้อาจารย์บอยทำอีกเยอะเลยนะคะ